เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะข่าวเกษตรมาแล้ว
นี่เรื่องของอาชีพทำเงิน
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหออเดอร์มาไม่ขาดสายนะพี่ ทิเป้ครับผม
ใครที่ปลูกมันสำปะหลังอย่าทิ้งใบอย่าทิ้งต้น
เพราะว่าตอนนี้นะถ้าคุณเอาไปบด
บดเสร็จแล้วก็เอาไปตากแห้งตากแห้งยัดใส่กระสอบ
หลังจากนั้นส่งให้กับฟาร์มเลี้ยงสัตว์เขาได้ทันที
มีประโยชน์ทุกส่วนของต้น
ใช่ฮะ อย่างที่บอก ไป ออเดอร์มาไม่ขาดสาย โอ้ ดีๆ ๆ ๆ
รายได้ต่อเดือนถ้าทำได้แบบนี้นะ
ประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือน

นี่ครับผมพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่นี่ครับ
อำเภอยางตลาดที่จังหวัดการาศิลป์ที่ตำบลเวอร์
เรื่องนี้ไม่เวอร์เพราะทำรายได้ได้จริง
ริง แต่รายได้ก็เวอร์เหมือนกันนะสามหมื่น สามหมื่น

เอามาบดแบบนี้เอาไปตากแห้งแบบนี้
กระสอบส่งฟาร์มทันทีนะครับ
คุณนาบัวศรีแล้วก็คุณป้าทองใส
สองสามีภรรยาเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเกษตรกรบ้านศรีสำราญช่วยกันบดต้นมันสำปะหลัง
ขายเป็นอาหารสัตว์มานาน สอง ปีแล้วฮะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยแค่หาอะไรทำในช่วงหน้าแล้ง มีญาติจากจังหวัดอุดรธานีก็เลยแนะนำบอกว่าเนี่ยเอาต้นมันสำปะหลังมาบดขายสิ
จากนั้นทั้งคุณลุงบัวศรีแล้วก็คุณป้าทองใส
ก็เริ่มเลยนะฮะเริ่มลงทุนซื้อเครื่องบดมือสองมา

ก่อนที่จะดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้งานในปัจจุบัน
แรกก็ไปเก็บต้นมันสัมปะหลังจากไร่

พอสร้างรายได้ได้ดีนะฮะมียอดออเดอร์เพิ่ม
ก็เลยปลูกมันสัมปะหลังซะเองเลยในพื้นที่ของตัวเองสองไร่
แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับยอดออเดอร์ยอดสั่งซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับ
คุณลุงบัวศรีกับคุณป้าทองใสบอกว่า
งั้นเอาอย่างนี้ป้า
เราต้องออกตระเวนรับซื้อต้นมันสัมปะหลังจากต่างหมู่บ้าน

เพราะต่างหมู่บ้านเขาก็ปลูกต่างตำบลเขาก็ปลูก
ข้ามอำเภอเราก็ไป ไปขอซื้อมาหมดเลยนะครับ
สำหรับรอบการบดต้นมันสัมปะหลังก็จะเริ่มจากวันแรก
ออกหาต้นมันสัมปะหลังมาเตรียมไว้
วันที่สองก็นำเข้าเครื่องบดได้ทันทีนะครับ

ช่วงหน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้โอ้โหแดดดี

แห้งเร็วมาก ร้อนจัดมากเลย
มันสัมปะหลังแห้งตัวเราก็จะแห้งเลยล่ะ

ก็พี่น้องเกษตรกรที่ทำงานกลางแดดก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ตากแห้งแล้วนะฮะพอวันที่สามนะ

ก่อนที่จะบรรจุกระสอบ สิบห้า กิโลกรัม

แต่ละครั้งได้ต้นมันสัมปะหลังบดตากแห้งประมาณ สิบห้า กระสอบ
ก็สร้างรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป
และบางเดือนนะเก็บมันสัมปะหลังได้เยอะ
ก็รายได้ทะยานไปถึง สามหมื่น บาท

ต้นมันสัมปะหลังบดตากแห้งนี่คือที่ไหน

ใช่ฮะจะช่วยเพิ่มเนื้อเพิ่มน้ำหนักบำรุงน้ำนมบำรุงขน
และผิวหนังวัวก็สะอาดเกลี้ยงเกลา

ทั้งนี้สถานีพัฒนาอาหารสัตว์อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ได้เข้ามาแนะนำสูตรบดหัวมันผสมกับต้นมันสัมปะหลัง
เพิ่มคุณค่าและสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ สารอาหาร ได้เป็นอย่างดี ค่ะ
สามารถเพิ่มราคาเป็นกิโลกรัมละ สิบ บาทจาก เจ็ด บาท
ก็จะมียอดสั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นนะฮะ

คาดว่าจะมียอดสั่งสูงไปถึงห้าสิบตันด้วยนะครับ
โดยคุณลุงบัวศรีและคุณป้าทองใสบอกว่า
บดต้นมันสัมปะหลังขายเป็นอาหารสัตว์
เป็นอาชีพที่สดใสนะมีอนาคตแน่นอน

เพราะบางช่วงหาวัตถุดิบแทบไม่ทันแล้วฮะ
แต่ก็ได้ไปยื่นจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน
กับสำนักงานเกษตรอำเภอยางตลาดไว้แล้ว
เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพนั่นเอง

คุณลุงบัวศรีกับคุณป้าทองใสหินศิลา
เขาไม่ห่วงวิชาเขาบอกไปดูได้เลย
เป็นเกษตรกรบ้านศรีสำรานที่ตำบลเวอร์
ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกรสินนั่นเอง
บอกว่าอยากมาศึกษาวิธีการ

ที่คุณลุงกับคุณป้าทำอยู่มาหาได้เลยนะครับ
สาเหตุที่เขาบอกว่าหาต้นมันสัมปะหลังยาก
เพราะว่าปีที่แล้วนะครับราคามันสัมปะหลังตกมาก

และปีนี้นะครับเพิ่งหันมาราคาขึ้นอยู่ สาม บาท

คนก็เลยไม่ได้ปลูกกันเยอะครับ
เท่านั้นแหละครับนี่ครับคุณลุงเลยบอกว่าหาซื้อกันแบบโอ้โหหายาก
และไม่ใช่แค่คุณลุงคุณป้าทำกันอยู่สองคนนะ

ก็จ้างคนในชุมชนมาช่วยกันทำ
แล้วก็ให้รายได้ก็เหมือนค่าแรงขั้นต่ำเลยสามร้อยบาท
เอาไปผสมกับรำข้าวหรือว่าปลายข้าวนะครับ จะทำให้เกิดการขุนขุนโค คือจะทำให้เกิดมันเป็นคอเลสเตอรอล ครับ
ใบกับต้นเนี่ยครับเขาบางครั้งเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าไปให้กินอย่างเดียวนะ

มีคุณค่าทางโภชนาการมากยิ่งขึ้น ครับผม
บางคนก็ไปกินอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าคือมันไม่เติมเต็ม
เขาจะเอาไปขายเวลาโคขุนไปก้นให้ก้นใหญ่
อันนี้แหละครับทำให้เกิด ความแน่นของเนื้อมากขึ้นนะฮะ

นี่แหละครับเขาบอกเป็นอาชีพที่สดใสนะ น่าสนนะ

ต้องแห้งนะครับเพราะว่ามีสารบางอย่างนะครับ

ถ้างั้นเดี๋ยวเกิดเป็นภัยต่อสัตว์เลี้ยงอีก
อาชีพมีอนาคตแบบนี้เลยมาฝากกันนะ